งูตัวใหญ่แถมได้รับความเดือดร้อนอีกต่างหาก
หัวมันได้ไปติดอยู่ก็ต้องช่วยมันหน่อยล่ะคุณผู้ชม
ไปดูค่ะเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งมันก็ระทึกไม่แพ้กันนะคะ
ดูเหมือนมันทรมานเหมือนกันเนอะ

คุณผู้ชมค่ะค่อยดูกันไปนะคุณผู้ชม
คือเนี่ยค่ะเขาพยายามที่จะช่วยเหลืองูเหลือมตัวนี้เพราะว่ามันมีพลาสติกอะค่ะ
พลาสติกมันไปรัดอยู่บริเวณใกล้ใกล้กับหัวของมันอะเออ
มันคงไปกินอะไรสักอย่างนึงมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เห็นกรีดเนี่ยไม่ได้กรีดงูนะคะ
กรีดตาข่ายที่มันรัดตัวงูนะคะ
แต่ว่าการช่วยเหลือก็ไม่ง่ายค่ะ
เพราะงูมันก็ดิ้นด้วยมันก็ขัดขืนมันไม่ค่อยยอมคุณชนะ
แต่สุดท้ายนะคะทั้งสองหนุ่มที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เขาก็มาช่วยเหลืองูเอาไว้ได้

ก็จากนั้นยังไงล่ะเอาไปปล่อยสิคะ
ใกล้กับพื้นที่ที่เขาเจองูก็เป็นแบบเหมือนพื้นที่ธรรมชาติอยู่ใกล้กับโรงงานนะคะ
ก็เรียกว่าปลอดภัยดีทั้งคนและงูเออนะ
เอามาแชร์ให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ระทึกนี้กัน
เอาเป็นว่าถ้าใครเจองูบอกคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญบอกพี่กู้ภัยแล้วกันอย่าจับเองนะคะ
จริงอย่าไปจับเองหลายคนดูโดยเฉพาะยิ่งเด็กๆน้องๆหนูๆดูเราอยู่เราก็ต้องบอกไว้ว่าให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการจับงูเท่านั้นนะครับ ค่ะ